สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวง
คือเด็กทั้งสิบสามคนไปติดถ้ำเนี่ยนะคะ
คือเราได้บทเรียนอะไรมากมายเลย
โดยที่จังหวัดชายนาฏมีครูสอนศิลปะคนหนึ่ง
มีการจัดกิจกรรมให้เด็กร่วมกัน
ระบายสีเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าติดถ้ำ
เพื่อหวังให้น้องได้เรียนรู้จากชีวิตจริง
แล้วก็ใช้จินตนาการเรื่องของงานศิลปะ

เป็นบรรยากาศที่ถนนเด็กเดิน
หางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏค่ะ
มีกลุ่มน้องเด็กมาระบายสีภาพเหตุการณ์
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายกันอย่างสนุกสนาน
โดยนายพรเทพพรมตระกูลหรือว่าครูต่อง
เป็นครูสอนศิลปะโรงเรียนสาคอนพิทยาคม
ได้นำรูปภาพมาให้น้องได้ร่วมกันระบายสี
เป็นภาพการ์ตูนเป็นรูปหมูป่าสิบสามตัว
รวมถึงการช่วยเหลือหมูป่าโดยหน่วยซิลสามรูปแบบ
ซึ่งเด็กก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ต่องบอกว่าการนำภาพการ์ตูน
เหตุการณ์หมูป่าสิบสามชีวิตติดถ้ำ

ก็เพื่อให้น้องได้รับรู้เกี่ยวกับความรักความสามัคคี
ความมีน้ำใจของทีมหมูป่า
แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่จิตอาสานานาชาติ
ที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต
แม้ว่าจะมาจากทั่วโลกแต่ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน
คือช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง
ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย
สำหรับภาพที่นำมาให้น้องระบายนี่นะคะมีสามรูปแบบ
ซึ่งวาดรูปทรงง่ายเพื่อให้เด็กได้สร้างจินตนาการ

จากเหตุการณ์นี้ก็จะทำให้เกิดความรัก
ความสามัคคีของคนไทยแล้วก็ชาวโลกแล้ว
เรื่องราวที่เด็กต้องติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยคือ
มีชีวิตรอการช่วยเหลือต้องยกย่องโค้ชเอกด้วย
เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลน้องทั้งสิบสามคน
ที่ให้มีการฝึกสมาธิ
แล้วก็ดูแลน้องด้วยความรักความสามัคคี

ต่องก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยหัวใจ
ที่ช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคน
เพราะว่าทุกคนคือฮีโร่ค่ะ